คนนี้โอ้โหอยู่วงการมาตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อย

แล้วก็มีน้ำมีนวลมากขึ้น

บอกว่าเป็นนางเอกอะไรปล่อยตัวเป็นสาวอวบขนาดนี้ได้ยังไง
น้องจะซีเรียสเรื่องรูปร่างหรือเปล่านะคะ
รวมไปถึงเจมส์กิจเกษมแฟนหนุ่มว่าอะไรไหม

ตอนที่ผอมหน้าเราจะเล็กมาก
แล้วจะแบบเหมือนคนป่วยอะ

จ้ำม่ำดีค่ะมีเนื้อชกได้อะไรอย่างนี้
มันทนแรงทนมือดีค่ะ

ก็ต้องรอรอดูว่าสักปีหนึ่งมันน่าจะผอม
แต่จริงมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราส่วนหนึ่งด้วยค่ะ

ถามพี่แจ๊คอยู่ว่าจำได้ว่าน้องไปดูดไขมันที่เกาหลีมาไม่ใช่

หอมเลยอะก็ต้องดูแลตัวเองค่ะและเมื่อ